ช่วงท้ายนะครับเราก็คงต้องลากันไปนะครับ
วันนี้เป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทยนะครับ
วงการกีฬามีคู่รักหลายคนนะครับ
ที่พบรักกันนะครับจากการทำงาน
หนึ่งในนั้นก็คือคู่รักของวงการฟุตบอลแน่นอนครับ
แต่ก่อนอาจจะเป็นนักบอลชายนักบอลหญิงรักกัน
หรือว่านักบอลชายรักกับนักกีฬาประเภทอื่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับทันสมัยมากขึ้นนะครับ
ของการเชื่อมต่อมันเกิดขึ้นนะครับ
จากการถ่ายภาพแล้วก็มองกันผ่านเลนสุดท้ายนั้น

ติดตามเรื่องราวนะครับของช่างภาพสาวคนนี้กับนักฟุตบอล
แล้วก็ผมลาไปเลยนะครับมีความสุขในวันแห่งความรัก
วันนี้สวัสดีครับ ความรักของน้องข้าวปุ้น ณปภัส เจือจุน ช่างภาพประจำสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และเอกชัยสำเร นักฟุตบอลสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด แม้จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ของคู่รักเพียงแค่ ห้า เดือนเศษ แต่ทั้งคู่มีความมั่นใจในกันและกัน เพราะความรัก
มักจะนำพาคนที่ใช่มาพบกันและกันเสมอ
โดยอาชีพนักฟุตบอลทำให้เอกชัยสำเรย์ต้องฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
และต้องเสียสละเวลาให้กับกีฬาฟุตบอล
ขณะที่อาชีพช่างภาพกีฬาของน้องข้าวปุ้น

และทั้งคู่ต่างเปิดใจทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน

ปัญหานี้จึงไม่เคยเกิดขึ้น
เราอันไหนไม่มีเวลาให้เราทำงานไม่ตรงกันเหมือนเสาร์ที่เราหยุดแต่พี่เขาแข่งตอนจะเช้าถึงเย็นหนูทำงานแต่พี่เขาพัก ตอนเย็นเขาซ้อมบอลหนูเลิกงานเงี้ยมันก็ไม่ตรงกันแต่หนูก็เข้าใจ ทุกภาพถ่ายที่ข้าวปุ้นบรรจงถ่ายล้วนแต่บันทึกความทรงจำที่ดีของ

ภาพถ่ายนั้นคือการบันทึกความทรงจำดี

แม้วันนี้ข้าวปุ้นจะแทบไม่มีโอกาสถ่ายภาพให้เอก

แต่ทุกครั้งที่มองย้อนกลับไปในรูปเก่า

มันก็เติมเต็มความสุขของทั้งคู่ทุกครั้ง
ก็ไม่กล้าไปถ่ายมันก็เขินด้วยว่ามันก็แบบมันไม่เหมือนทำงานแล้วเหมือนว่ามานั่งถ่ายแฟนอะไรเงี้ยมันก็ไม่อยากมาอะไรเงี้ย

ทั้งคู่เรียนรู้ซึ่งกันและกันและเติบโตขึ้น

เพราะทั้งคู่ได้รับรู้แล้วว่าความขัดแย้ง
ไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้นเลย
เสียเวลามาทะเลาะกัน ใช่เสียเวลามาทะเลาะกันอะแบบขอเวลานิดนึงเงียบนิดนึงอารมณ์เย็นปุ๊บเดี๋ยวกลับไปคุยกับเขาแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยนะพี่ตั้งแต่คบกันมา ไม่ค่อยทะเลาะกันที่ ไม่มี ไม่ค่อยมี มันเหมือนที่บอกแหละเราก็รู้แล้วว่า มันไม่ดีอะเราไปทำมันทำไมอย่างเงี้ย ทำมาปุ๊บสุดท้ายก็มานั่งทะเลาะกัน ใช่
เองอย่าไปทำมันดีกว่าสบายใจกว่าอะไรเงี้ย
วันนี้ภาพเดี่ยวที่เคยถ่ายด้วยฝีมือของข้าวปุ้น
แปรเปลี่ยนมาเป็นรูปคู่ของกันและกัน
เป็นสัญญาณว่าหลังจากนี้ทั้งคู่จะเดินหน้าไปด้วยกัน
อย่างมีกันและกันและร่วมสร้างความสุขร่วมกันในอนาคต
ดังเช่นภาพถ่ายที่ถูกบันทึกไว้
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน